สร้างความตกใจให้กับบรรดาแฟนนางงามอย่าง มากเลยนะคะ ค่ะ
เมื่อพี่ออนออนอนงปัญญาวงศ์นะคะนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อย
ได้โพสต์ร่ายยาวนะคะถึงสาเหตุของการต้องจบชีวิตคู่ ยี่สิบหก ปีกับสามีนอกวงการ

ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงบ่ายวันนี้เจ้าตัวมาร่วมเปิดตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
พร้อมกับเปิดใจกับสื่อเป็นครั้งแรกหลังตัดสินใจหย่ากับสามีทั้งน้ำตา
บอกว่าพยายามแก้ไขปัญหานี้แล้วนะคะนานถึงสองปี
หลังจากทราบว่าสามีเนี่ยมีคนอื่นแต่สุดท้ายไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้
จบเรื่องนี้ด้วยการหย่าและตกลงทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีของลูกนะคะ
วอนขอว่าอย่าพาดพิงถึงคนอื่นหลังจากนี้จะทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุด
อีกทั้งเธอยังบอกนะคะว่าแม้จะเสียใจแต่ไม่รู้สึกเสียดายเวลาที่ผ่านมา
เพราะอย่างน้อยชีวิตคู่ก็ทำให้มีลูกที่น่ารักถึงสองคนค่ะ
ก่อนหน้านี้คือคุยกันแล้วว่า พี่ออสไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าเขาเขามีคนใหม่เข้ามา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุยกันไม่มีใจให้กันแล้วก็ไม่สามารถที่จะปรับจูนเข้าหากันแล้วเนี่ย
เราก็ควรจะแยกทางกันโดยโดยดีไม่ขอพาดพิงดีกว่านะคะแต่ก็คือก็อาจจะตามนั้นนะคะ
แต่ว่าพี่พี่ออนก็คือพอรู้ข่าวเคยอาจจะเคยเห็นหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ติดตามอะไร
ไม่รู้อะไรกับเขาเลยเสียใจไหมมันก็มีเสียใจนะคะแต่ว่าเราเป็นแม่เราไม่อยากให้ลูกเห็นน้ำตา
พยายามทำดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้แล้วก็คิดว่าแบบ มันมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย
เราอดทนมาถึงที่สุดแล้วค่ะเราก็คิดว่า มันมาสุดทางจริงแล้ว เราก็อยากจะมีชีวิตที่ดี
มีคุณภาพชีวิตทางจิตที่ดีขึ้นด้วยไม่ต้องมาคอยระแวงไม่ต้องมาคอยกังวลเวลาพูดกับใครหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ความไว้วางใจที่เรามีให้เราไม่เคยไม่เคยรู้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันมารู้ก็คือมันกู่ไม่กลับแล้วแค่นั้นดีกว่าค่ะ
ไม่ได้เสียดายเวลาค่ะขอบคุณเขาด้วยซ้ำที่ทำให้เรามีลูกที่น่ารัก